เรื่องนี้ค่ะที่สมุทรปราการเดี๋ยวเห็นภาพก็จะนึกออก
คือมีบ้านหลังนึงเขาบอกว่าบ้านเยื้องกันอะ
คอมเพรสเซอร์แอร์แปดตัวอยู่หน้าบ้าน

ใช่แล้วบ้านเขามีแมวแล้วแมวเขาอ้วนขนปุ๋ย

เพราะบ้านเยื้องเขาเปิดอ่าเนี่ย

แต่ก็แปลกจุดที่เขาวางคอมแอร์ก็วางจุดที่แปลกดีเหมือนกัน

มันก็จะอยู่ด้านในเข้าไปหน่อยใช่ไหม

แต่อันนี้มันคือเหมือนกับเขาต่อเขาต่อเติมมา
แล้วก็เป็นเป็นออฟฟิศหน้าบ้านแล้วก็วางคอมแอร์ตรงนี้

เจ้าตูดหมึกอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยต้องทนร้อนกับคอมแอร์ที่เป่าลมร้อนออก มาค่ะ ใช่
เจ้าของตูดหมึกอะโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียล

เราส่งคุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

หมู่บ้านนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
คุณเลิฟไปยืนอยู่ที่หน้าคอมแอร์

นี่คุณเลิฟบอกว่าตอนนั้นเขาเปิดแอร์แค่สองตัวพี่อุ๋ย

ตัวก็ร้อนแล้วอะแต่ร้อนไม่มากแต่ร้อนไม่มากแต่ก็สองตัว

ทีนี้น้องเลิฟก็ไปคุยกับเจ้าของแมวคุณอภิรดีนะคะอายุสี่สิบ
บอกว่ามันร้อนจริงนะถ้าเปิดแอร์แปดตัวพร้อมกันเนี่ย

แล้วทนร้อนแบบนี้มาเป็นเดือนเธอก็ไม่อยากจะมีปัญหา
นี่แมวน่ารักค่ะที่ฉันเป็นธาตุแมว
คือก่อนหน้านี้ไม่อยากจะมีปัญหาเพราะว่ามันก็มีเรื่องเสียงดัง
เรื่องอะไรไม่มีที่จอดรถหน้าบ้านบ้างอะไรบ้าง
มันมีเรื่องเล็กน้อยอยู่แล้วก็เลยไม่อยากจะมีเรื่องอื่นให้มันเป็นปัญหาไปอีก
แต่ก็ทนไม่ไหวอะ มันร้อนจริงสงสารตูดหมึกตูดหมึกมันอยู่หน้าบ้านอะ
แล้วก็ห่างกันสักประมาณเกือบสิบเมตรได้นะคะ

คนก็รอแล้วแมวขนมันเยอะแล้วเจ้าตูดหมึกมันอ้วนนิดนึง

เราเป็นบ้านตรงข้ามแล้วเราจะมาทำอะไรแถวที่จอดรถหน้าบ้านเราอะ

ตูดหมึกน่ารักจังเลยน้องเลิฟแอบส่งรูปตูดหมึกมาให้มิวรู้ว่ามิวเป็นธาตุแมว

ทีนี้ตัวคุณอภิรดีไปร้องเรียนกับทางเทศบาลตะบนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการแล้วนะคะ
คือเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะแต่ร้องไปแล้วเรื่องมันยังเงียบอยู่

ว่าชาวเน็ตว่ายังไงบ้างเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้

คือพอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่เทศบาลก็มาดู
มาดูเมื่อวานนะคะครับและเช้าวันนี้บังเอิญได้ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านที่ติดคอมแอร์ไว้อะค่ะครับเขาก็รับปากว่าจะแก้ไข
จะย้ายคอมแอร์ไปไว้บนหลังคาแต่เดี๋ยวไปฟังเสียงบ้านที่เขาได้รับ
ผลกระทบก่อนนะคะบ้านของคุณอภิรดีอะค่ะ รู้สึกได้ถึงมีความมีลมลมลมถ้ายืนตรงนี้นะคะแต่ถ้าตรงที่เรานั่งทำงานตรงนั้นก็จะมีแค่ไอไม่มีลมไม่ถึงก่อนหน้านี้จะมากกว่านี้ค่ะถึงตอนนี้ตอนนี้ไม่ร้อน ปกติเขาเปิดทุกตัวไหม ไม่ค่ะคิดว่าไม่ทุกตัวในเวลาเดียวกันนะคะแต่จะต้องอาจจะมีสักสี่ตัวอะไรอย่าง
ที่จอดรถมันมีปัญหาเรื่องเสียง มันมีปัญหาเรื่องจุกจิก
ที่เรารู้สึกว่าเออปล่อยเราไม่ต้องคุยก็ได้ซึ่งเดี๋ยวมันก็จบไป
แต่ทีนี้ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องแอร์ซึ่งเราคิดว่าเราต้องอยู่กับมัน
เราคิดว่าเรามันไม่ไหวแล้วเราก็เลยต้องบอกกันเนี่ยค่ะ
อ่าคุณระวีการน้องเลิฟของเราได้เจอคุณโป้งเจ้าของบ้านเจ้าของคอมแอร์
นี่พอดีเลยนะฮะนี่ก็เลยถามคุณโป้งเลยนะฮะ
คุณโป้งบอกว่านี่เพิ่งรู้ปัญหาจากบ้านของน้องแมวอะไรนะ
ชื่ออะไร เจ้าตูดหมึกอ๋อเพิ่งรู้นี่แหละฝั่งตรงข้าม ตูดหมึก
เพราะว่าปกติแล้วคุณโต้งบอกว่าคุณโป้งบอกว่าไม่ค่อยได้มาที่ออฟฟิศ
ค่ะ อ่าเขาต่อเติมบ้านออกมาใช่ไหมเขาบอกไม่ค่อยได้มาที่ออฟฟิศ
หมึกหน้างอเลย เนี่ยเพิ่งทราบเพิ่งทราบว่าตูดหมึกมันเดือดร้อนนี่เอง
คุณโป้งบอกว่าได้คุยกับทางเจ้าของบ้านแล้ว
เจ้าของบ้านหลังนี้ที่มีแมวเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายคอมแอร์แปดตัวออกทันที
บอกช่างแอร์ไปแล้วนี่กำลังวางแผนอยู่ว่าจะย้ายขึ้นบนหลังคาบ้าน
นี่เห็นไหมนี่ เปิดอยู่สองตัวใช่ไหม ค่ะ
น้องเลิฟนี่ผมปลิวเลยนะฮะ คาดว่าใช้เวลาสักหนึ่งเดือนน่าจะเสร็จ
นี่เห็นไหมนี่นี่เขาเปิดแปดตัวนี่ก็โอ้โห
คุณโป้งบอกว่าส่วนตัวไม่กังวลนะฮะเรื่องที่ตกเป็นกระแสในโซเชียล
เพราะความจริงตั้งใจจะย้ายออกอยู่แล้ว ตอนที่ช่างแอร์เอาคอมเพรสเซอร์แอร์มาติดตรงนี้เนี่ย
ก็รู้สึกอยู่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ จะเอารถเข้ารถออกก็ลำบาก
นี่ฮะที่ผ่านมาตลอดหนึ่งเดือนที่ติดตั้งเสร็จเนี่ย
ไม่เคยเปิดพร้อมกันทุกตัวเลยบางทีก็เปิดแค่ตัวสองตัวนะ
เพราะว่าจะเปิดเฉพาะในส่วนของออฟฟิศที่พนักงานทำงานอยู่ในจุดห้องตรงนั้นเท่านั้น
ไม่กังวลครับ คือจะย้ายตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ก็รับแล้วว่าจะย้าย
แต่ว่าด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะมันเพิ่งเสร็จอะเนาะ
เราก็เราก็เราก็ไม่รู้ว่าทางตรงข้ามบ้านเขาเดือดร้อน
คราวนี้เนี่ยก็เพิ่งทราบเมื่อวานนี้เรา
ก็เห็นใจครับก็เขาอยู่ที่นี่เนอะเราไม่ได้อยู่ที่ตลอด
เราก็มาทำงานแค่เช้าเย็นกลับ คือความจริงต้องแหมพูดตรงนะ
แนะนำตรงนี้ได้ยังไงว่าพี่ติดคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้เลย
คุณผู้ชมบอกแปลกทำไมถึงติดตรงนี้ตั้งแปดตัวก็งงเหมือนกัน
โป้งเขาบอกช่างแอร์เป็นคนติดความจริงถ้าเป็นช่างแอร์เนี่ยโอ้โหไม่ได้หรอกพี่
ไม่ปรึกษากับเจ้าของบ้านหน่อยเหรอคะช่างแอร์ว่าผมจะ
นี่ท่านผู้ชมบอกนี่ตูดหมึกนี่เป็นตูดเปื่อยแล้วมั้งเนี่ย
นี่มีบ้านหลังข้างที่เขาต่อเติมอะไรของเขาออกมาเนี่ย
บอกว่าความจริงเขาก็ได้รับปัญหาเหมือนกันนะฮะ

ตอนก่อสร้างเนี่ยแล้วก็ไปเจาะเสาเข็มอะไรพวกนี้
ได้รับผลกระทบเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวคุณโป้งเขาบอก
จะแก้ไขให้ อืม
ตรงนี้แจ้งไปแล้วครับแจ้งไปแล้วจริงแจ้งกับหัวหน้าช่างไปแล้วครับ
อ้าวอย่างน้อยก็เจ้าของบ้านคือคุณโป้งได้คุยกับเพื่อนบ้านแล้ว
ฝากคุณโป้งแก้ปัญหาให้หน่อยก็แล้วกันเนาะ